สาวสิบเจ็ดช้ำใจ
คือถูกแก๊งค้ายาเสพติดขืนใจมาราทอนห้าวันนะครับ

เป็นเพราะแฟนนุ่มวัยเดียวกันของเธอนั้น
เอาตัวเธอไปขัดดอก
เพราะแฟนนุ่มไม่มีเงินจ่ายค่ายาเสพติด
คุณผู้ชมไปดูนาทีที่ผู้หญิงคนนี้ถูกเอามาปล่อยทิ้งไว้
และแม่ของผู้หญิงคนนี้เข้ามาโผล่กอดนะครับ
นี่แหละครับก็ถือเป็นช่วงวินาทีนะฮะ
หลังจากที่ทั้งแม่แล้วก็ตำรวจตามหาตัวสาววัยสิบเจ็ดคนนี้
ก่อนหน้านี้นะครับนางสมคิดอายุสี่สิบสามปี
แม่ของเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดได้ไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็แจ้งความไว้ที่สพเมืองนครนายกนะครับ
ลูกสาวก็คือนางสาวเอถูกแก๊งค้ายาฉุดตัวไป
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนคือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ

เมื่อวานนี้น้องเอได้โทรศัพท์กลับมาหาแม่
บอกว่าสบายดีแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
ให้แม่ไปถอนแจ้งความแล้วก็บอกว่าอยากกลับบ้านแล้ว

หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจ
ก็ได้ไล่ล่ากดดันแก๊งค้ายาที่พาตัวน้องเอวัยสิบเจ็ดไปอย่างหนัก
จนกระทั่งคนร้ายได้พาตัวน้องเอมาปล่อยทิ้งไว้ใต้สะพานแยกหินกอง
พอเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสจึงไปรับตัวมาทันที
ทันทีที่น้องเอพบกับแม่ก็โผล่กอดกันทั้งน้ำตาแล้วครับ
น้องเอได้เล่าถึงเหตุการณ์อันโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับเธอบอกว่า
เธอ ไว้วางใจแฟนนุ่ม แฟนนุ่มวัยเดียวกัน
เธอจึงถูกหลอกตกนรกทั้งเป็นแบบนี้
โดยคบหาดูใจกับแฟนนุ่มชื่อว่านายบอสอายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันเลย
บกันมาได้ประมาณสองปีตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว
ที่ผ่านมาก็รู้นะว่าแฟนมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
มักจะมีเพื่อนหลายคนเข้ามามั่วสุมกันอยู่บ่อย
เธอเคยห้ามแล้วแต่แฟนไม่ยอมเลิกเลยไม่เลิกยุ่งกับยาเลย
กระทั่งในคืนวันเกิดเหตุเธอกับแฟนและเพื่อนแฟนอีกคนนะฮะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหาของกินในตัวเมืองนครนายก
จากนั้นนายบอสแฟนของเธอให้เธอไปรับของจากผู้ชายคนหนึ่ง
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายปราโมท
แต่ปรากฏว่าตอนเธอไปรับของจากนายปราโมท
นายปราโมทก็หลอกพาเธอขึ้นรถ
แล้วขับไปที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนั้นเธอกลัวมากนะแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะอยู่ในรถ
พอไปถึงปากช่องนะก็ถูกนายปราโมทบังคับข่มขืน
ตั้งแต่วันเสาร์จนมาถึงเมื่อวานนี้
คือติดต่อกันห้าวันกว่าจะปล่อยตัว
คือตัวเธอพยายามขอร้องในปาโมดอย่าทำเลยอย่าทำหนูเลย
แต่ว่านายปราโมทก็ไม่ยอมเลยนะคะ
น้องบอกว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยค่ะ
แล้วที่น้องเนี่ยน้องบอกว่า
นายปราโมทบอกแบบนี้ ว่าที่ต้องโดนน้องวัยสิบเจ็ดต้องโดนแบบนี้ ครับ
เพราะว่าพี่ชายของแฟน ส่งเธอมาขัดดอก
คือแปลว่าแฟนคือในบอส และพี่ชายของนายบอสเนี่ยใช่ครับ
ส่งน้องสิบเจ็ดคนนี้มาขัดดอก
ชดใช้หนี้ยาบ้าที่เคยสั่งกันไว้ สี่พัน เมตร

นี่คือข้อตกลงที่จะส่งตัวเธอมาขัดดอกหรือมาหักหนี้
ใช่เขามีการคุยกันผ่านทางแชทด้วยนะ
ใช่เรามีข้อความเมื่อกี้ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าจอ
ฟังเสียงหน่อยฮะผู้เสียหายน้องผู้หญิงคนนี้ครับ
เขาให้ขี่รถเขาบอกว่าจะมีคนโทรมาแล้วให้ขี่รถไปตาม ตามที่เขาบอก ครับ

ให้ไปจอดบ้านหลังนั้น

บ้านเจ๊เขา

เสียว

ก็บ้านกี่คนครับกับนั้น

อ่า ประมาณกี่คนครับวันนั้น เข้ามา
คนเดียว อ่า แล้วเขารับตัวหนูไปแล้วไปไหนต่อครับ แล้วเขาก็ขี่ออกมาเขาเห็นไฟ เขานึกว่าตำรวจเขาก็ขี่ออกเส้นบายพาส แล้ว หนูก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขาจะไปไหนหนูกลัวหนูก็เลยนั่งนิ่งๆ ครับ

ทิ้งไว้ที่แถวแยกหินกอง

และมีการขู่ด้วยนะห้ามนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้ใครฟังไม่ฉะนั้นจะกลับมาฆ่าให้ตาย

ตำรวจก็ส่งตัวน้องไปให้แพทย์ตรวจหาร่องรอยการถูกข่มขืน
แล้วก็จะได้นำตัวแฟนนุ่มมาสอบปากคำ
ออกหมายจับนายปราโมทในข้อหาพรากผู้เยาว์
และข้อหากักขังหน่วงเหนียวกระทำชำราวนะครับ
สำหรับนายปราโมทพบประวัติห้าคดีเลยนะ
ข่มขืนกระทำชำราวพรากผู้เยาว์และคดียาเสพติด
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายแล้วเพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำ
เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
แล้วก็การตรวจสภาพร่างกายน้อง
พบว่าน้องถูกข่มขืนจริงนะฮะ